ไปดูอีกหนึ่งการแข่งขันที่สนุกสนานเฮฮามาก
การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
งานนี้เขาบอกว่าคนเชียร์เนี่ยมันมากแต่คนแข่ง

จับ ขนาดนั้นเลย

ไปดูค่ะไปช่วยเชียร์กันด้วยนะคะ ที่ไหน
มากันที่บริเวณดอนปู่ตา
แก่งนาดูนบ้านเหล่าจันทร์ตำบลหนองคูจังหวัดมหาสารคาม
ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้เขาถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่แห่งความสนุกสนานเรียบร้อยแล้ว
เนื่องจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคู
เขาจัดกิจกรรมสืบสารประเพณีเลี้ยงปู่ตา
นำภูมิปัญญาสู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่เองนะคะ
เป็นการสืบสารประเพณีเลี้ยงปู่ตาค่ะ
โดยภายในกิจกรรมมีความสนุกสนานเยอะแยะมากมายเลย
นี่ร่ายรำกันไปก่อนประกอบเพลงแคนหมอลำกันไปนะคะ
ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนเขามาร่วมกิจกรรมกัน
มีการแสดงหมอลำย้อนยุคด้วยนะ
ศิลปินแห่งชาติอย่างอาจารย์สมบัติสิมล่า
ร่วมเดี่ยวแคนในงานด้วย
บรรยากาศนี่โอ้โหสนุกสนานฮือฮามากนะคะ
แต่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของงานก็คือ

เป็นการแข่งขันกีฬามหาสนุกทางน้ำ

คุณคิดว่ากีฬาชนิดนี้คืออะไร?
ถูกต้องสำหรับผู้หญิงนะ
การแข่งขันตีโป่งคือการที่เราใส่ผ้าถุง
แล้วก็ตีโป่งให้พองใช่ไหม
แต่ว่าฝ่ายชายเขาก็มีการแข่งขันเหมือนกัน
ไม่ต้องใช้ผ้าถุงใช้ผ้าขาวม้าแบบนี้แหละ
ฝ่ายชายคือการแข่งขันตัวหนอนลอยน้ำ

เดี๋ยวจะให้ชมว่าการแข่งขันตีโป่ง
กับการแข่งขันตัวหนอนลอยน้ำเนี่ยเป็นยังไงนะ
ทำเอากองเชียร์โอ้ยหัวเราะกันค่ะ

ไม่ไหวบอกไหวคุณยายบอก
การแข่งขันตีโป่งก็คือการที่เอาลมเข้าไปในผ้าถุงให้มันพอง
ก่อนจะแข่งนี่ต้องเอาลมเข้าผ้าถุงก่อน

คุณจะบอกว่าดูแต่ละคนที่แข่งขันก็เป็นรุ่นใหญ่ทั้งนั้น
การแข่งขันตัวหนอนลอยน้ำของฝ่ายชายสุภาพบุรุษทั้งหลายค่ะตัวหนอนของคุณลอยน้ำได้ไหม หมายถึง
ตัวหนอนเนี่ยนะ เออเนี่ย ใช่ไงมันเป็นการแข่งขัน ตัวหนอนลอยน้ำได้ไหม บางตัวก็อ้วนบางตัวก็ผอมบางตัวก็จม บางตัวไปไวเลยชนะไปเลยแต่บางคนถึงขั้น โอ้ยา
มยาลมยามองกัน จะเรียกรถพยาบาลเลยเหรอคะ ไม่ไหวไม่ไหว
นี่ขนาดอ่านข่าวแล้วก็เชียร์ไปด้วยยังเหนื่อยเลย

แต่ถ้าเกิดว่าลงไปแข่งเองโอ้เป็นลม
ลมจับต้องแข็งแรงนะแข็งแกร่งนะ
ไม่ใช่ว่าแบบธรรมดาแต่ว่ามันก็เป็นกีฬาพื้นบ้าน
สร้างความสนุกสนานความสามัคคีกันในชุมชนนะคะ
จัดขึ้นเพื่อความรักความสามัคคีความสนุกสนานแล้วก็สืบสารประเพณี
เดี๋ยวนี้เด็กไม่ค่อยเห็นการแข่งขันตีโป่งแล้ว